คือประเทศไทยเนี่ยนะ กดแตรบีบแตรกันแค่นี้นะ

โอ้โหหูอื้อหูอื้อไอ้บ้านเรานี่คือแบบเด็กไปเลย
ใช่บ้านเขาไม่เห็นเขามีปัญหาแบบนี้เลย
ผมเคยไปทำข่าวนะคุณผู้ชมครับ
นอนโรงแรมอยู่ชั้นห้าครับแต่อยู่ริมถนนนะ อืม

ประเทศเพื่อนบ้านเรานะผมจะอธิบายแบบนี้
คือทัศนคติในการขับรถขี่รถของเขานะคือ
คนเดินถนนต้องระวังรถ
เขามาเนี่ยคือเขารู้สึกว่าคุณต้องเห็นฉันนะ
รถฉันมาแล้ว ซึ่งมันต่างจากบ้านเรานะ
บ้านเรานี่คือ คนเดินเป็นใหญ่
แต่เขาไม่เคยมีการชนกันเลยนะ

แล้วเลนเขานี่แทบจะสับสนกันเลย
แต่ว่าที่เล่ามาทั้งหมดจะคุยกันเรื่องของการบีบแตรครับ
แป้นคุณผู้ชมรู้สึกยังไงฮะ

มันเหมือนเริ่มโดนด่าแล้ว

อันนี้ด่าแล้ว เออนะครับ
แต่เหตุการณ์นี้แค่เป็น

คุณผู้ชมครับมันเดือดขนาดนี้เลยฮะ อ่ามาเสียบได้ไงอะ ก็ต่อคิวกันอยู่อะ อะพี่จะเสียบผมบอกเมื่อกี้ อะผมขับตามคันนี้
ผมบีบแต่เตือนพี่ ไม่ต้องเตือนกู ขับรถมายี่สิบปี

ใครก็ได้เหรอ ทำไมอะแล้วบีบแตรใส่กูทำไมอะ มึงไม่ต้องมาบีบแตรใส่กูหรอก ไปไปมึงไป ไป อ้าวผมเตือนพี่ ตามคันนี้อยู่ เอ้า
ก็ไม่ได้ เออยังไงก๊อฟ เออเดี๋ยวนี้ได้ยินบ่อยนะเวลาทะเลาะกันบนท้องถนนนะ ยี่สิบปีแล้วเหรอฮะ

ไม่เกิดนั่นเออ นะฮะ เรื่องทั้งหมดนี้เริ่มจากมอเตอร์ไซค์นะฮะ ได้เท่านี้ใช่ไหม
คันที่มีนักเรียนซ้อนท้ายเนี่ยนะฮะพยายามจะเบียดซ้ายขึ้นมา
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์อีกคันก็บีบแต่เตือนจากนั้นก็มีการด่ากันนะฮะ
จนคันที่มีนักเรียนต้องแซงขวาขึ้นไปแล้วก็จอดรถลงมาเถียงกันแบบนี้
ดีไม่ต่อยกัน นะฮะ โอ้จริงเรื่องมันนิดเดียวนะครับ
ผมบอกแล้วนะฮะคืออันนี้เพจเฮียขับรถเขาบอกว่า
เขาโพสต์แล้วเขาไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไงนะ
แต่ข้อความเขาบอกว่าเสียงแตรแค่เบามันก็เจ็บ
ที่เขาบีบอะเขาว่าขับตามคันหน้ามาใช่ไหม คันนั้นมาจะแทรกเขาก็เลยแค่เตือนนิดเดียวเนาะแป้นๆมา คือมันแล้วแต่อารมณ์นะคุณผู้ชมเรื่องแตรเนี่ยนะฮะ บีบก็โกรธกดก็โกรธ ไม่บีบ

คือมีไว้ให้เตือนกันนะว่าให้ระวัง